มาดูเรื่องของเครือข่ายยาเสพติดของนายไซสนะ

ก็เตรียมที่จะไปร่วมสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วนะคะ ยืนยันว่ามีหลักฐานแน่นหนาเชื่อมโยงระหว่างนายบอยและนายไซสนะค่ะ จากกรณีที่มีกระแสข่าวทนายความนายไซสนะแก้วพิมพา นักค้ายาเสพติดชาวลาวที่ถูกทางการไทยจับกุมดำเนินคดี ปฏิเสธนายไซสนะว่าไม่รู้จักกับนายณัฐพลนาคคำหรือบอยตามที่มีข้อมูลทางการสืบสวนของตำรวจ
ซึ่งก็ระบุว่าเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดของนายไซสนะ
มีหลักฐานที่สำคัญยืนยันในกรณีดังกล่าว
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจนค
ขออภัยค่ะตำรวจปราบปรามยาเสพติดระบุว่า
เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะที่จะชี้แจง

แต่ยืนยันว่าในการดำเนินคดีกับนายไซสนะ
ตำรวจมีพยานหลักฐานมัดตัวแน่นหนาเพียงพอ
ฉะนั้นก็จะไม่สามารถเข้าจับกลุ่มหรือส่งฝากขังต่อสารได้ค่ะ
เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ที่มีกระแสสังคมวิพักษ์วิจารณ์
การทำคดีนี้ของตำรวจก็เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็น
จับกลุ่มผู้ต้องหาเครือข่ายนายไซสนะ และนายอุสมานสแลแมง
นักค้ายาเสพติดที่อยู่ระหว่างหลบหนีการจับกลุ่มขณะนี้ได้จัดชุดเข้าไป
ร่วมสังเกตการณ์และสอบปากคำผู้ต้องหาแล้ว
เหลือเพียงแค่รอการประสานงานจากเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

แต่ไม่สามารถเปิดเผยประเด็นที่จะสอบปากคำได้
เพราะว่าเป็นข้อมูลที่ใช้เชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติดด้วยค่ะ